โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในประเทศจีน

และล่าสุดนี้มีทั้งพายุทอนาโดและพายุลูกเห็บ
พัดโหมกระหน่ำเข้าไปบางพื้นที่ของจีนด้วยนะครับ

พัดถล่มในเขตฟู่หนิงประเทศจีนนะครับ
ในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว เก้าสิบแปด คน
และมีผู้บาดเจ็บรวมมากกว่า แปดร้อย คน

ขณะนี้เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อเข้ารับการรักษาจนอาการดีขึ้นแล้วครับ
แต่ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก หกสิบ คน
ต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลขนาดใหญ่
ที่มีอุปกรณ์การรักษาที่ครบครัน
คุณผู้ชมครับพายุธอนาโดแล้วก็พายุลูกเห็บในครั้งนี้

นับตั้งแต่เกิดเหตุพายุธนโดถล่มในเมืองหยางเฉิน
มณฑลเจียงซูฝั่งตะวันออกของจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยพายุธอนาโดในครั้งนี้นะครับพัดเข้าถล่มเขตฟู่หนาน
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ
ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่น
ด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็พัดถล่มหลายเมืองเล็กที่อยู่นอกเขตเมืองด้วย
ส่งผลให้อาคารบ้านเรือนในหมู่บ้านเนี่ยพังเสียหายหลายหลังนะครับ
และประชาชนกว่าร้อยคนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
โดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของจีน
ก็กำลังเดินทางไปยังเมืองหนานเฉิงครับ
ได้ส่งข้าวของเครื่องใช้เพื่อเยียวยาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
และผู้ได้รับผลกระทบ เช่น ส่งเต็นท์มากกว่า หนึ่งพัน หลัง
แล้วก็ที่นอนพับ สองพัน ชิ้น ไปยังพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย
สำนักข่าวซินหัวรายงานด้วยนะครับว่าขณะนี้
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้เดินทางไปยังสาธารณรัฐอุซเบกิสถาน
เพื่อขอกำลังกู้ภัยเสริมครับ
และสั่งการให้คณะรัฐมนตรีของจีนส่งทีมเพื่อออกตรวจตราดูแล
และให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ